แข่งขันเทนนิสรายการพิเศษที่หัวหินนะคะซิโมนาฮาเลปค่ะ
มือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันก็สามารถเก็บชัยชนะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะนายสุวัสดิลิปตะพันลบค่ะอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะคะ
เป็นประธานเปิดการแข่งขันเทนนิสนัดพิเศษระดับโลก
ซึ่งก็แข่งขันกันที่สนามทูอาริน่าหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันค่ะ
โดยผลการแข่งขันในคู่แรกนะคะก็เป็นนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกชาวโรมาเนียซิโมนาฮาเลปค่ะ
ระเบิดฟอร์มสุดยอดของตัวเองนะคะเอาชนะโจฮันนาคอนต้า
หกต่อสี่ เจ็ดต่อหก ไทรเบรก เจ็ดต่อหนึ่ง ค่ะ
ซึ่งแม้ว่าดูจากอันดับโลกนะคะฮาเลปจะอันดับโลกสูงกว่าคอนต้า
แต่ว่าถ้ามาดูที่สถิติการพบกันของทั้งคู่ในสี่ครั้งหลังสุด
ปรากฏว่าคอนต้าสถิติดีกว่าค่ะชนะมากถึงสามครั้งด้วยกัน
แต่ว่าฮาเลปก็บอกนะคะว่าในเกมนี้ตัวเองเล่นได้ดีมากๆ
เพราะว่าฝึกซ้อมมาดีแล้วก็สนุกที่ได้เล่นกับคอนต้าด้วย
แล้วก็ขอบคุณที่เปิดโอกาสให้มาแข่งขันที่หัวหิน
ขณะที่คอนต้าก็บอกว่ามีความสุขที่ได้กลับมาอีกครั้ง
หลังจากพักไปถึง สาม เดือน และก็จะนำเอาเมนูไข่เจียวปูไปทำถ้ามีโอกาสด้วยค่ะ
ส่วนผลการแข่งขันอีกหนึ่งคู่นะคะ
หกต่อสาม และ หกต่อหนึ่ง ค่ะ